จากเรื่องการจำกัดความเร็วแล้วค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการ

โดยทางด้านคมนาคมเองก็เตรียมที่จะใช้แคมเปญอย่างเข้มงวดค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าแคมเปญต่างที่ออกมานี้
จะเป็นมาตรการเชิงบวกที่ประชาชนยอมรับได้นะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ได้กล่าวถึงคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่

ขณะที่ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
โดยบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
โดยคำสั่งนี้จะเสริมให้ต้องระมัดระวัง
โดยเฉพาะรถขนส่งสาธารณะรถตู้รถโดยสารสาธารณะ

มีกติกาเพิ่มให้ทุกคนจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ต้องถอดเบาะนั่งออกหนึ่งเบาะ

แล้วก็มั่นใจว่าเป็นประเด็นที่ยอมรับได้
รวมทั้งต้องมีสมุดบันทึกสำหรับคนขับ
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร
โดยแคมเปญนี้ค่ะจะเริ่มรณรงค์
ช่วงเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนี้

แต่ก็ต้องช่วยกันรณรงค์ให้มากขึ้น
ก่อนที่จะถึงสงกรานต์เจ็ดวัน

ก็เตรียมที่จะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งด้วย

จะประเมินว่ามีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา

เพราะว่ามีวันหยุดยาวติดต่อกันถึงห้าวันนะคะ
และนอกจากนี้เรื่องของทางกระทรวงคมนาคมเอง
ก็จะไม่เก็บค่าบริการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย

เพื่อที่จะให้รถทยอยออกจากกรุงเทพ
แล้วก็ป้องกันปัญหารถติดในวันที่ สิบสอง เมษายน

มีการวางแผนการเดินทางล่วงหน้าค่ะ